ช่วงท้ายนะครับก็ลากันไปทิ้งท้ายที่กีฬาชาวไทยภูเขานะครับที่คุณชูศักดิ์ บัวทองดีนั้นเดินทางไปเกาะติดรายงานข่าวให้เราได้ติดตามกันกับสีสันของข่าวกีฬาที่น่าสนใจมากกับกีฬาแบบนี้นะครับผมลาไปเลยสวัสดีครับ
ภาพความสนุกสนานที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงกีฬาชาวไทยภูเขาของน้องๆทีมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด อำเภอแม่แจ่ม ตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ ต้องบอกเลยว่ากีฬานั้นมีส่วนสำคัญในการสร้างความสุขให้กับพวกเธอ โดยเฉพาะน้องฝนสาวกะเหรี่ยงวัย สิบห้า ปีที่มีความฝันอยากเป็น
นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยดูจะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษกับการได้ออกมาเผชิญโลกกว้างครั้งแรกในชีวิต
จะได้มีโอกาสมากีฬาแบบนี้ แบบเปิดโอกาสให้หนูได้มาเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง หนูเป็นแบบอยากติดทีมชาติ หนูอยาก คือ หนูอยากมีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็แบบได้กลับมาดูแลพ่อแม่ตัวเองบ้าง
ขณะที่อาจารย์ชาวนีบุญรังผู้ดูแลนักตบสาวชาวเขากลุ่มนี้ยอมรับว่า
การแข่งขันครั้งนี้ได้เปิดประสบการณ์ให้กับเด็กชาวเขา
ได้โชว์ศักยภาพด้านกีฬาอย่างเต็มที่
รวมถึงสร้างโอกาสให้ทุกคนได้พบเจอกับวิถีชีวิตของคนไทยอย่างแท้จริง

หลังจากที่มา ถึง อืม อืม คือ ดีใจ มากเลยค่ะ คือบอกว่าตีห้านะเพราะเราอยู่ไกล นะตีห้านะนักเรียนล้อหมุนเด็กก็ตีสี่ตีสี่กว่ามารอแล้ว
คือเขาดีใจคือบางคนแทบจะไม่ได้ออกจากจังหวัดเชียงใหม่คือไกลสุดของเขา

หลัก คือเราไม่ได้ต้องการแค่รางวัล

ให้เขามีประสบการณ์ชีวิตให้ได้มากที่สุด

ซึ่งดูจะสร้างรอยยิ้มและแรงบันดาลใจ

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน